มาดูเหตุการณ์ระทึกเกิดขึ้นที่จังหวัดนนทบุรีก่อนค่ะ
ตำรวจนนทบุรีเตรียมนำผู้ต้องขังในคดียาเสพติด
ไปฝากขังที่เรือนจำศาลจังหวัดนนทบุรี
แต่ว่าระหว่างทางพาเข้าไปบำบัดก่อน
แล้วคุณคะเรื่องที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น
เพราะเขามีการสะดอกกุญแจมือ
แล้วหลบหนีไปได้กล้องวงจรปิดนี่ค่ะ

นั่นไงวงกลมหลบหนีไปแล้วค่ะ
ไปขึ้นวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
แล้ววานพี่วินช่วยหน่อยพาไปหาเพื่อนที่อีกจุดหนึ่งนะคะ
ในที่สุดแล้วตำรวจเก่งมากค่ะ

วิธีการน่าสนใจมาก
ผู้ชายคนนี้ที่เป็นผู้ต้องขังแล้วก็หลบหนีแบบนี้นะคะ
ชื่อว่านายกิตินันอบเชยอายุยี่สิบหกปี
เป็นผู้ต้องหาคดีจำหน่ายยาเสพติด
ตำรวจเนี่ยที่สุดแล้วตามไปจับกลุ่มได้นะคะ
แต่ผู้ต้องหาเนี่ยคุณน่าสนใจตรงไหนรู้ไหม
ให้การบอกว่าขณะที่ตำรวจควบคุมตัว
จะไปส่งเรือนจำจังหวัดนนทบุรี
แต่ระหว่างที่อย่างที่บอกไปคือแวะนำตัวผู้ต้องขังส่งบำบัด
ตำรวจไม่ได้มีการปิดล็อกประตูแต่คล้องกุญแจมือไว้กับรถ
เพราะฉะนั้นนายกิตินันทำยังไงรู้ไหมคะคุณผู้ชม
เอากิ๊บหนีบผมกิ๊บหนีบผมผู้หญิงอะ กิ๊บดำแบบดำ
ใช้กิ๊บหนีบผมตัวเดียวนี่แหละค่ะ
พกติดตัวอยู่ตลอดเวลา
สะดอกกุญแจมือ หลุดค่ะ กุญแจมือหลุดนะคะ
แล้วก็หลบหนีไปตามกล้องวงจรปิด
หลังจากนั้นก็ข้ามจากสารกลางจังหวัดนนทบุรี
ไปขึ้นวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
พี่วินบอกว่าไปส่งหน่อยที่ซอยเกษตรพัฒนาที่บ้านเพื่อน
สุดท้ายนี่ค่ะตำรวจตามรวบตัวได้นะคะ
บ้านเพื่อนของผู้ต้องหาก็คือบ้านเลขที่หกสิบสี่ทับเจ็ด
หมู่ที่สองซอยเกษตรพัฒนาถนนบางกรวยไซน้อย
ตำบลบางบัวทองอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
ทีนี้เราก็ถามต่อกิตินันเอ้ย
สาเหตุของการหลบหนีเพราะอะไร
เพราะเขาบอกว่าเป็นห่วงภรรยา
ตอนนี้ภรรยากำลังตั้งคันได้สองเดือน
ยายก็อายุมากแล้วจะแปดสิบปีแล้วนะคะ

แล้วก่อนที่คุณเนี่ยจะมาขายยาเสพติดจำหน่ายยาเสพติด
คุณไม่คิดเหรอตอนนั้นว่าคุณจะถูกจับกลุ่ม
แล้วจะมีคนดูแลลูกเมียในท้องคุณไหม

แล้วที่สำคัญประวัติก็โชคโชนนะคะ
เคยถูกจำคุกมาแล้วในปีห้าแปดคดีอาวุธปืน

แล้วต่อมาก็ถูกจับกลุ่มในคดีพยายามฆ่า

คือตั้งใจจะหนีคราวนี้

ร่ำลาเพราะกลัวว่าเดี๋ยวจะติดคุกยาว
แต่สุดท้ายไม่รอดนะคะตำรวจก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมไป